ส่วนเรื่องนี้นี่ก็มาจัดเลยค่ะที่หน้าผับ

ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงต่อยผู้หญิงค่ะ

โอ้โห นี่เห็นภาพแบบนี้จังหวะแบบนี้มันก็เลยกลายมาเป็นคำถามไง
ผู้หญิงคนแก่เด็กพี่เขาเก่งจังเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นผู้ชายต่อยผู้หญิงนะคะ
แล้วดูสิทำไมอากาศของผับไม่ยอมห้ามอะ

บอกว่าผู้ชายต่อยทำร้ายผู้หญิงมันไม่แมนนะ
ส่งคลิปเพื่อนโดนทำร้ายที่หน้าผับในตัวเมืองเพชรบูรณ์

เจ้าหน้าที่ทั้งปกครองตำรวจสุ่มตรวจบ้างนะครับ
คอมเมนต์นี่อ่านออกอากาศไม่ได้หรอกคุณผู้ชม

กาดมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย
แล้วพอเหตุการณ์มันไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น

คุยกับผู้เสียหายที่โดนทำร้าย
ซึ่งก็เล่าให้ฟังค่ะว่าคืนเกิดเหตุนั้น

ตัวเธอน่ะไปกับสามีแล้วก็ไปกับรุ่นน้องอีก เจ็ดแปด คน

ทีนี้มันมีประเด็นค่ะ
เพราะว่าเข้าใจผิดกันกับอีกกลุ่มนึง

ก็เคลียร์ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว

ตัวเธอกับสามีออกมาจะกลับบ้านนะ
โดนชายชะกันสี่ห้าคนเนี่ยมารุมทำร้ายสามี
ฝ่ายตัวเธอเห็นก็ไปห้ามสิคะ

แล้วมารู้ทีหลังด้วยว่าเขาเป็นทหาร

อีกคนนึงเป็นตำรวจมาหยุมหัว

แล้วก็ถ่ายคลิปตามที่ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะเธอก็พาสามีไปโรงพยาบาล
ถามว่าสามีนี่อาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
คิ้วแตกเย็บไปตั้งหกเข็ม
ตาบวมปวดหัวเข่าหัวเข่ากระแทกอะค่ะ
ส่วนตัวเธอก็ฟกช้ำที่แขนหน้าข้อมือ

เธอไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพเมืองเพชรบูรณ์แล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องให้เธอไปตรวจร่างกาย

แล้วเดี๋ยวโรงพยาบาลจะออกเป็นใบรับรองแพทย์มา
แล้วก็ค่อยมาแจ้งให้ตำรวจทราบอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงจะมีการเรียกไปสอบปากคำ
ตามตัวคนในคลิปที่ต่อยเธอเนี่ย
มาสอบสวนข้อได้จริงต่อไปนะคะ

คนเขาแชร์กันเขาคอมเมนต์กันเยอะใช่ไหม

ผู้ว่าจังหวัดเพชรชบูรณ์นายกริจคงเมือง
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะก็ตรวจสอบแล้ว
เป็นการทะเลาะกันนอกสถานให้บริการ
แล้วก็เป็นเวลาที่สถานบริการปิดแล้ว
ผู้ว่าหน้าสถานบันเทิงก็จริง

ก็จะต้องให้ฝ่ายปกครองไปตรวจสอบอย่างเข้มงวด
แล้วก็ตักเตือนย้ำไปแล้วนะว่าไม่ให้ปล่อยประละเลย
ถ้าเกิดว่าฝ่าฝืนก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย

อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินการจัดการต่อไปนะคะ